ไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้เราจะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งภาคเหนือที่จังหวัดแพร่นะครับ
แม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่มีสอสอได้เพียงสองที่นั่งเท่านั้น
แต่การขับเคี่ยวแข่งขันของผู้สมัครก็ถือว่าเข้มข้นไม่แพ้ที่อื่นนะครับ
ครั้งนี้มีจุดแปรผันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือกรณีของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ

สนามเลือกตั้งจังหวัดแพร่แม้จะมีเพียงสองเขต
แต่เป็นสนามหนึ่งที่น่าจับตามอง
เนื่องจากจำนวนเขตที่ลดลงจากเดิมเคยมีสามเขต
ทำให้มีการขับเคี่ยวกันอย่างหนักระหว่าง
นักการเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแพร่
ศึกเลือกตั้งครั้งนี้พักเพื่อไทย
หลีกทางให้ภักดิ์ไทยรักษาชาติที่กำลังลูกผีลูกคน
รอคำตัดสินจากสารรัฐธรรมนูญวันที่เจ็ดมีนาคมนี้
สถานการณ์ทางการเมืองนับจากนี้ไป
จึงเป็นความท้าทายและบทพิสูจน์ให้แต่ละพักการเมือง
ต้องปรับกลยุทธ์ครองใจคนเมืองแพร่ให้ได้
เริ่มจากเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพื้นที่อำเภอเมืองแพร่
อำเภอสองร้องกวางและอำเภอหนองม่วงไข่

นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์หรือหมอทศ
อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แชมป์เก่าอดีตสสพักเพื่อไทย
ที่ครั้งนี้ย้ายไปสังกัดภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ขับเคี่ยวกับนางธนินจิตราสุภสิริหรือสจต้อย
จากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นตระกูลนักการเมือง

แถมยังมีแม่เลี้ยงติ๊กนางสิริวัลปราศจากศัตรู
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ภาคเหนือ
เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันคอยคุมเกม
ส่วนดาบตำรวจบุหลันราชคำพันธ์จากภักดิ์พลังประชารัฐ
นักการเมืองท้องถิ่นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ถือเป็นตัวแทรกที่น่าสนใจในเขตนี้
เขตที่สองพื้นที่อำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัย

ถือเป็นเขตไฮไลท์ของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ว่าได้

นายวรวัตรเอื้ออภิญญกุลหรือเสียแมว
อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงของพรรคเพื่อไทย
ที่ครั้งนี้มารักษาเก้าอี้ในนามพักไทยรักษาชาติ
ขณะที่พักประชาธิปัตย์ส่งนายคณาทิพย์มุจเจริญ
อดีตสาธารณสุขอำเภอลองขอโอกาสกลับมาทวงสนามการเมืองแพร่
คืนจากตระกูลเอื้ออภิญญกุล
ซึ่งอยู่ที่ว่าใครจะดึงคะแนนได้มากกว่ากันเท่านั้น
และนายวิติแสงสุพรรณจากภักดิ์พลังประชารัฐ
นักการเมืองท้องถิ่นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
ที่รอบนี้ตั้งใจมาสร้างความสั่นสะเทือนให้ชาวแพร่เช่นกัน
สนามเมืองแพร่ทั้งสองเขตจึงมีจุดพลิกผัน
อยู่ที่คำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
เพราะหากวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เป็นวันปิดฉากของพรรคไทยรักษาชาติ
ก็จะถือเป็นโอกาสให้กับผู้สมัครของพักประชาธิปัตย์ทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน